ตอนนี้เนี่ยประเด็นหลักเลยนะคะ
สังคมแล้วก็สื่อมวลชนโฟกัสไปสองเรื่องหลัก
ก็คือประเด็นที่นายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
ขาดใจความสำคัญไอ้ประเด็นนี้ขัดรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
แล้วส่งผลต่อสถานะของคณะรัฐมนตรีชุดนี้หรือเปล่า

เสถียรภาพของคณะรัฐบาลชุดนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้สิบพักเล็กเห็นว่าประกาศขอเลิก
ขอออกมาเป็นฝ่ายค้านอิสระ ล่าสุดค่ะเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ มาอยู่ด้วยแล้ว อา
คุณเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยโชว์เดี่ยวเลยค่ะ
วันนี้เตือนอีกเก้าพักเล็กด้วยนะคะ

สองครั้งสองคราแล้วนะคะ
พลาดตำแหน่งหลังจากที่พักพลังประชารัฐ

เรื่องเดอเต้เดี๋ยวเราว่ากันมาที่นายกรัฐมนตรีก่อน
วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็วันนี้นักข่าวไปถามประเด็นนี้แหละค่ะ
ที่ฉันบอกไปเนี่ยหลายคนโฟกัสเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
นักข่าวก็ไปถามเพราะว่าก่อนหน้านี้
นายกรัฐมนตรีประกาศชัดเจนเลยว่า
จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
นักข่าวก็บี้ถามต่อว่าจะรับผิดชอบยังไง
นายกบอกว่าจะไม่ตอบเรื่องนี้อีกต่อไป
นักข่าวบอกว่าไม่เป็นไรเอาเรื่องนี้ก่อน
เรื่องของพักเล็กขอแยกทาง
จริงหรือเปล่าท่านที่บอกว่าสิบห้าสิงหาคมนี้
นัดเคลียร์ใจนัดทานข้าวกับพักเล็กเนี่ย
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ฟังจากนายกรัฐมนตรีค่ะ เรื่องถวายสัตว์เนี่ยผมไม่ตอบแล้วนะ เรื่องการ
นัดหารือกับพรรคเล็กก็ยังไม่มีนะครับ การทงทานข้าวอะไรยังไม่มี อืมเนี่ยคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนค่ะวันนี้ปรากฏตัวนะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

กรณีพักเล็กเนี่ยจะเข้าจะออกจะไปจากรัฐบาล
จะออกจากการเป็นพักร่วมประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอิสระ

วันนี้ค่ะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

เป็นสิทธิ์ของพักเล็กจะตัดสินใจถอนตัวออกจากรัฐบาล
ส่วนสถานภาพของรัฐบาลที่มีเสียงในสภาค่อนข้างปริ่มน้ำเนี่ย
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นก็ต้องอยู่ให้ได้
โดยตอนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องแนะนำใครหรอก
ก็รู้กันดีว่าจะต้องทำยังไงนะคะ
นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
เรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้สอสอนึกถึงประชาชนเป็นหลัก

วันนี้นายสมศักดิ์เทพสุธินในฐานะแก่นำพักพลังประชารัฐ
ก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะที่พักเล็กขอแยกตัว
มันมีข่าวก่อนหน้านี้ไงเพราะไปให้ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี
กับนายสมเกียจสรรำหัวหน้าพักประชาภิวัฒน์
บอกว่าก็มีคนเสนอชื่อขึ้นมาตอนนั้นก็ไม่ทราบว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเกิดขึ้นกับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยถึงขอแยกตัวออกไปแบบนี้
เพราะตัวเขาเองก็ไม่เคยพูดคุยเรื่องของตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ อาๆเขายืนยันมาแบบนี้นะคะอันนี้ จากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐนะ
ค่ะพอมีปัญหาขึ้นมานะคะก็จะต้องมองหาวิธีการแก้ไข
ซึ่งคนที่เข้าข่ายว่าจะเป็นมือกาวประสานใจสิบทิศระดับจักรวาล
เป็นใครไปไม่ได้ค่ะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะคะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เจอกับนักข่าวนักข่าวก็ไปถาม
กระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของนายกรัฐมนตรี
นัดคุยนัดกินข้าวกับสิบพักเล็กเนี่ยอันนี้จริงหรือเปล่านะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐตอบเรื่องนี้บอกว่า
นายกคงไม่ได้มีการนัดพูดคุยด้วยตัวเองตามที่เป็นข่าวหรอก
นัดกินข้องกินข้าวน่ะไม่มีแต่แต่มอบหมายให้ผมนี่แหละ
เป็นคนไปพูดคุยซึ่งจะคุยกับเก้าพัก
พักนี้นะคะสามพักที่ไม่มีปัญหา
เอาสามพักที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแยกทางก่อนเนี่ยนะคะ
พักประชาชนปฏิรูปพักรักผืนป่าประเทศไทย
พลังท้องถิ่นไทยจะไม่ได้เข้ามาพูดคุยด้วย
แต่เก้าพักที่จะพูดคุยด้วยเนี่ยเดี๋ยวคุยกันแน่นอนนะคะ
ส่วนกรณีพักเดียวก็คือพักไทยศรีวิลัยที่จะยืนยันขอแยกตัว
แล้วก็มีการแถลงข่าวไปเรียบร้อยว่าจะเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกแบบนี้นะคะบอกว่าก็เคารพการตัดสินใจของเขานะ
เพราะคุณมงคลกิจยืนยันว่าจะอยู่ข้างประชาชน
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีไม่ได้แยกออกไปไหน
แยกออกไปเพื่อไปค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
คือ มองว่า ยังไง ก็อยู่ข้างประชาชนยังไง ก็ทำงานต่อก็แล้วแต่เขาละกัน นะคะยังคงอยู่ไหมใช่ไหมครับเรื่องนี้ต้องเป็น หน้า ต้องเป็นเรื่องในการประชุ
ส่วนของพักไทยศรีวิลัยค่ะที่ยืนยันว่าจะขอแยกตัว
การยืนยันนี้ยืนยันในช่วงของการแถลงข่าวนะคะ
นายมงคลกิจสุขสินธารนนท์สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรของพรรค ไทยศรีวิไล
แล้วก็เป็นหัวหน้าพักค่ะแถลงข่าวนะคะช่วงสายที่ผ่านมาก่อนเที่ยงนิดหน่อยเนี่ยนะคะ
ยืนยันอย่างแรกก่อนพูดคุยถึงเหตุผลส่วนตัวในความคิดเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบ
คุณเต้บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมจะลาออกตั้งแต่วันแรกเลยที่มีปัญหาเรื่องนี้
ถ้ามีความสำนึกนี่พูดแรงเหมือนกันนะ
ส่วนอีกสองกรณีที่บอกว่าทำไมถึงจะขอถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลนะคะ
บอกว่ามีการผิดสัญญาจากผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐถึงสองครั้ง
ครั้งแรกบอกว่ามีคนสัญญากับผมบอกว่าพรรคเล็กที่มีสสกว่าสิบเสียง
จะได้โคต้ารัฐมนตรีหนึ่งคนแต่ไม่เห็นได้เลย
ส่วนการผิดสัญญาครั้งที่สองคือการมีคนสัญญาว่า
ผมจะได้ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กำกับดูแลกระทรวงการคลังดูแลแก้ไขปัญหาการเลี่ยงภาษีของบริษัทใหญ่
อันนี้ก็มีการผิดสัญญากับผมเหมือนกัน
ส่วนการย้ายฝั่งมาเป็นฝ่ายค้านอิสระ
คุณมงคลกิจมองว่าก็ยังสามารถร่วมงานได้ทั้งฝ่ายค้านและฝั่งรัฐบาล
สิ่งที่จะคัดค้านก็จะต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ดี
ส่วนที่จะสนับสนุนรัฐบาลมันก็มีเหมือนกัน
แต่เรื่องนั้นจะต้องเป็นประโยชน์กับประเทศ
การถอนตัวครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเคลื่อนไหว
เรียกร้องอยากจะได้ข้อแลกเปลี่ยนใดเขาบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว
ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นจะอยู่ข้างประชาชนทำงานเท่านั้น
แล้วบอกชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลชุดนี้
ยังคงมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่
จะไม่มีวันหวนกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ

นะคะช่วงเช้าเนี่ยหลายสื่อมวลชนเลยนะคะ
ก็ไปรอการแถลงข่าวของคุณเต้ค่ะ
ที่สุดแล้วก็ประกาศชัดเจนแล้วค่ะว่าจะเป็น
เหมือนจะมีจุดยืนหรือมีจุดยืน